มาหน่อยที่อุบลราชธานีเขาก็มีเรื่องดีเหมือนกัน
เป็นการจัดดอกเทียนออกมาเป็นรูปหมูป่าค่ะ
คือก่อนหน้านี้เขาได้จัดดอกเทียนไปเป็นทุ่งสายรุ่ง

สีสวยงามมากเพื่อต้อนรับเทศกาลเข้าพรรษา
แต่ว่าล่าสุดเป็นข่าวดีมีหมูป่าออกมาทั้งหมดเนี่ยแปดคนละ
เดี๋ยวอีกห้าคนตามมาเขาก็เลยจัดทุ่งดอกเทียนให้กลายเป็นรูปหมูป่าสวยงามมากเลย

นี่เราเดินเลาะไปที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ
เราจะเห็นว่ามีดอกเทียนนะคะ
ก็คือการเอาเทียนมาหล่อมาหลอมให้เป็นเหมือนแค่ดอกไม้

ถือว่าเป็นการต้อนรับทีมหมูป่าที่ทยอยออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะคะ
คือที่สวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ
จัดงานทุ่งดอกเทียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก
เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
แล้วก็ในงานแห่เทียนเข้าพรรษาตลอดเดือนกรกฎาคมค่ะ

ก็เลยมีการนำดอกเทียนมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ
โดยนายสัตวแพทย์วัญชัยตันวัฒนะผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี
พร้อมเจ้าหน้าที่และพนักงานสวนสัตว์ก็ส่งกำลังใจร่วมแรง

โดยการนำดอกขี้พึ่งเจ็ดสีจำนวนกว่าหนึ่งแสนดอก

เป็นการส่งกำลังใจแสดงความยินดีต้อนรับน้องกลับบ้านนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ชาวอุบลเขาทำได้

เรื่องของเทียนเรื่องของการหล่อการประดับตกแต่งแบบนี้เขาก็ถนัด

เขาก็บอกว่าเปิดให้ชมตลอดเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ

อยากจะเห็นความสวยงามของรูปหมูป่าแบบนี้

นี่แหละโอ้โหบรรยากาศแบบนี้นะ
เรามีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมายในหลายจังหวัด

ค่ะอย่างที่เคยเห็นไปเนี่ยที่โคราช
ที่นครราชศรีมาเขาก็มีการแกะสลักเทียน
เป็นรูปหมูป่าใส่รองเท้าสตัสสีแดง

คือแต่ละท้องที่ที่เขาสามารถช่วยเหลือ

ทำหมดเลยทุกวิถีทางเลย